การเลือกตั้งครั้งนี้สสมี ห้าร้อย คน
แบ่งเป็นสอสอแบบแบ่งเขต สามร้อยห้าสิบ คน
และสสบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
โดยคะแนนผู้สมัครสอสอเขตทุกคนของพรรคการเมือง
จะถูกนำไปรวมแล้วมาคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคขนาดใหญ่อันดับหนึ่งได้สสเขตมากเท่าไหร่
โอกาสการได้สอสอบัญชีรายชื่อจะลดลงมากเท่านั้น
ส่วนพักขนาดกลางพักขนาดเล็ก
แม้จะได้สอสอเขตไม่มากหรือสอบตกทุกเขต
แต่โอกาสจะถูกเติมเต็มด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสม
สมมุติว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีสี่พักการเมืองลงแข่งขัน

ได้คะแนนรวมกันทั้งหมด สามสิบห้า ล้านเสียง หนึ่ง.
นำคะแนนรวมทั้งประเทศที่พักการเมืองทุกพัก
ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
ได้รับจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหารด้วย ห้าร้อย
นำผลลัพธ์ตามข้อหนึ่งไปหารจำนวนคะแนนรวมทั้งประเทศ
ของพักการเมืองแต่ละพักที่ได้รับจากการเลือกตั้ง
จำนวนที่ได้รับให้ถือเป็นจำนวนสอสอที่พักการเมืองนั้นจะพึงมีได้
นำจำนวนสอสอที่พักการเมืองพึงจะมีได้
ตามข้อสองลบด้วยจำนวนสสแบบแบ่งเขตทั้งหมด
ที่พักการเมืองนั้นได้รับเลือกตั้งในทุกเขต
ผลลัพธ์คือจำนวนสอสอแบบบัญชีรายชื่อ

ถ้าพักการเมืองใดมีผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นสอสอแบบแบ่งเขต
เท่ากับหรือสูงกว่าจำนวนสอสอที่พักการเมืองนั้น

ให้พักการเมืองนั้นมีสอสอตามจำนวนที่ได้รับจากการเลือกตั้งแบบแบ่งเขต
และไม่มีสิทธิ์ได้รับการจัดสรรสอสอแบบบัญชีรายชื่อ